ชาวบ้านที่นางรองบุรีรำบอกว่าโอ้โหตกใจ
กำลังจะเดินมารดน้ำที่หน้าบ้าน
รดน้ำต้นไม้ที่หน้าบ้านของตัวเอง
จู่เจอไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมันคืออะไรอะ

ของจริงนะคะไม่ใช่ของเล่นนะคะเนี่ยพันด้วยเทปกาวแบบนี้ค่ะ
ที่สุดแล้วตำรวจสพนางรองก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
คือไอ้ลูกระเบิดมันถูกวางไว้บริเวณหลักกิโลเมตร
ริมถนนสายโชคชัยเดชอุดมช่วงบริเวณแยกทางเข้าวัดใหม่เรไรทอง
ตรวจสอบดูค่ะเนี่ยพบว่ามันเป็นระเบิดแบบไทยประดิษฐ์จำนวนหนึ่งลูก
ขนาดเท่ากับกำปั้นถูกพันด้วยเทปสีดำเมื่อสักครู่แบบนี้นะ
อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานใช้การได้และพร้อมใช้งาน
ถูกวางทิ้งไว้บริเวณพื้นดินใกล้กับหลักกิโลเมตร
ตำรวจเขาก็เลยเก็บกู้แล้วรีบนำไปทำลายทิ้งให้ห่างจากชุมชนและผู้คนแบบนี้
วัตถุระเบิดที่พบในครั้งนี้นะคะเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นของกลุ่มวัยรุ่น
ที่เขาทำขึ้นมาเองประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
แล้วก็พกติดตัวมาถามว่าพกมาทำไมอะเอ้าถ้าเกิดบอกว่าไปเจอคู่อริ
แล้วอาจจะได้ใช้มัน แต่ปรากฏว่าไม่เจอคู่อริค่ะ จะได้โยนใส่เขา
กลัวความผิดซะก่อนเลยตัดสินใจโยนทิ้งไว้ข้างทางแบบนี้นะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีคือมันไม่ระเบิดไงเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องสอบสวนว่า
ใครที่เป็นเจ้าของไอ้วัตถุระเบิดชิ้นนี้นะคะ